การกรุงเทพมหานครคนที่สิบเจ็ดเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
หลังจากเลือกตั้งมาเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะฮะ นี่ฮะก็
มีมติเป็นเอกฉันนะฮะคือมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาสองเรื่อง
อย่างที่ท่านทราบเรื่องหนึ่งคือเรื่องป้ายหาเสียง
ที่คุณศรีสุวรรณจัญญาร้องเข้ามาอีกเรื่องรู้สึกจะเป็นการพูดถึงเรื่องระบบ
การทำงานของราชการอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
แต่กรกตเนี่ยมีมติว่าเรื่องร้องเรียนที่เข้ามา
ไม่ได้ทำให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยไม่สุจริตเที่ยงธรรม
ทำให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
กรกตพิจารณาต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนต่าง
วันนี้คุณชัดชาติลงพื้นที่แถวแฟลต์ดินแดงพอดีเลย

นี่ประชาชนก็มาขอถ่ายรูปมาตะโกนให้กำลังใจเลยนะฮะ

อ่า นักข่าวเลยได้โอกาสถามพอดีเลย

บอกท่านผู้ว่ากอทมนี่กรกตรับรองเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
ขอบคุณครับทุกคะแนนเสียงทั้งคนที่เลือกและไม่เลือกนะขอบคุณนะครับ
สวัสดีจ้ะ ได้เลยจ้ะเซลฟี่ไหม

กล้องอยู่ไหนใครถ่าย ขออนุญาตถ่ายนะจ๊ะ โอเค แล้วไหนเนี่ย ระวังรถยนต์ครับ
วันพรุ่งนี้นะฮะผู้ว่าชาติชาติบอกว่าจะไปที่กรกตนะครับ
สิบเอ็ดโมงเช้านะครับไปรับเอกสารยืนยันการรับรองการเป็นผู้ว่า
หลังจากนั้นช่วงบ่ายจะไปที่สาราว่าการกรุงเทพมหานครนะฮะ
เพื่อไปเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่อ่า
แล้วอันดับแรกที่จะไปพรุ่งนี้เลยเนี่ยไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สาราว่าการกรทมก่อนถือเลิก
ถือเลิกเวลาก็คือ สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีหลังจากนั้นจะคุยกับผู้บริหารกทม.
เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายแล้วก็ปัญหาต่างที่มีส่วนไหนที่ติดขัดอะไรยังไงบ้าง
ยืนยันว่าจะทำงานแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้กับชาวกรุงเทพจะไม่ทำให้ผิดหวัง
นี่อาจารย์ชัดชาติบอกวันนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าช่วงที่ลงพื้นที่มาตลอดเวลา
โดยเฉพาะหลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ทราบผลเรียบร้อยเนี่ยนะครับ
จะเห็นได้ชัดว่าเวลาลงพื้นที่ข้าราชการกรทมทุกเขตกระตือลือล้น
นะแก้ปัญหาให้กับประชาชนโดยไม่ต้องรอผู้ว่าหลายเรื่องก็ทำไปก่อนแล้วก็มี

ทำให้การเข้าดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่ากอทมเนี่ยถือว่าสง่างามขึ้น
ไม่ได้มองว่าเป็นการกลั่นแกล้งและจะไม่ไปฟ้องร้องอะไรด้วย
ขอบพระคุณประชาชนทุกท่านนะครับ สำหรับทุกคะแนนเสียงที่ให้มานะครับ
แล้วก็ทุกคะแนนเสียงที่ไม่ได้ให้ด้วย ถือว่าผมก็เป็นตัวแทนของทั้งสามสิบเอ็ดคนที่ลงสมัครนะ
ผมว่าเราก็พร้อมที่จะเริ่มก้าวเดินต่อไปแล้ว
กตรับรองเนี่ยคือก้าวเดินต่อไปก็ขอให้เดินไปด้วยกันครับ

ดูแลทุกคนเหมือนกันไม่ว่าจะมีความคิดแตกต่างกันอย่างไร

ผมว่าทำให้เรายิ่งสง่างามขึ้นด้วยซ้ำ

แล้วก็ไม่มีไม่มีการเหมือนกับซูเอียกันอะ

ก็ให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้ผิดหวังกับผลที่ออกมา
แต่หลังจากนี้จะไม่หยุดนะคะจะเดินหน้าตรวจสอบ

หาเสียงเอาไว้ทำได้หรือเปล่า
จะตรวจสอบเป็นรายนโยบายเลยนะคะ
มีแคมเปญถอดถอนคุณศรีสุวรรณ
ออกจากเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทย

ไม่มีใครมาถอดถอนผมได้หรอก

ก็แสดงความยินดีกับคุณชัดชาติค่ะ
คุณผู้ชมครับบ่ายวันนี้ที่ธรรมเนียบรัฐบาล
คนฮือฮาเลยว่าคุณชัดชาติมาร่วมประชุม
กับคุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเหรอ

นี่ที่แท้คือพี่ชายฝาแฝดของคุณชัชชาตินะคะ

คนก็เลยไปขอถ่ายรูปกันเต็มเลยพี่อุ๋ย

คล้าย นักข่าวก็ถามว่ามีอะไรฝากถึงน้องชายไหม

คุณหมอฉันชัยก็บอกว่าสู้มีอะไรให้ช่วยก็บอก
ให้ทำงานทำงานทำงานแล้วก็พักผ่อนด้วยค่ะ

ใช่ค่ะทำงานอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องพักด้วย

นี่พี่ชายเป็นห่วงน้องชายนะสิ